ยุคสมัยนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยี ยุคแห่งแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนสังคมออนไลน์โอ้โห
มันทำอะไรได้ง่ายมากยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ

ถูกต้องไปธนาคงธนาคารอะไรนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
โอนกันได้อะไรกันได้เรียบร้อยหมดนะครับ
ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นคือมันทันสมัยมันสะดวกมันเร็วมันง่ายก็จริง
แต่ถ้าใครรู้รหัสอะไรเราเนี่ยโอ้โหอันนี้เสี่ยงมาก

มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเลย
สงสัยจะไปแอบรู้หรือแอบดูยังไงไม่รู้แหละ
เอาเป็นว่าใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเขาเนี่ย
โอนเงินจากบัญชีของเขาออกไปเป็นแสน ค่ะ
จับได้เนี่ยถึงขั้นชกต่อยกันยังถูกมันแทงอีก

ตอนนี้สังคมออนไลน์กำลังพูดถึงกันเยอะครับ
เรื่องราวที่นายพานุวัฒน์จิระมงคลการซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บและผู้เสียหายนะครับ
เขาได้โพสต์เรื่องราวของเขาในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อเป็นอุทาหรณ์
โดยบอกว่าเพื่อนสุดแสบคนหนึ่งเข้าไปงัดห้องในขณะที่ผมหลับอยู่
แล้วก็ทำทีบอกว่าขอนอนด้วยมาขอนอนด้วย
อ้างว่าเดือดร้อนมาผมก็เลยให้นอนด้วย
เนื่องจากเชื่อใจเพื่อนคนนี้เพราะว่าเขามักจะมานอนกับผมอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

พอตื่นเช้าขึ้นมาผมดูโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่ามีเงินในบัญชีของผมห้าหมื่นบาทถูกโอนเข้าไป
ในบัญชีของเพื่อนสนิทคนนี้นี่แหละที่มาขอนอนด้วยเนี่ย
ขณะที่เพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่ในห้องเนี่ย
พอถามก็ยอมรับว่าโอนเงินออกไปจริงกระทั่งมีปากเสียงและเกิดชกต่อยกัน
ก่อนที่ผมจะถูกเพื่อนสนิทคนนี้ใช้มีดแทงจนบาดเจ็บ
พอเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แต่มีส่วนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกัน
ว่าอ้าวแล้วจู่เงินในบัญชีมันจะถูกโอนได้ยังไงอะ
อันนี้คือเพื่อนสนิทคนนี้นะคนที่โอนของเขาไปแล้วก็แทงเขานะ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของบัญชีนะนี่
อันนี้เป็นคนแทงเขาเป็นคนโอนเงินของเขาไป
ชาวเน็ตก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วจู่เงินในบัญชีมันถูกโอนออกไปจากโทรศัพท์ได้ยังไง

หรือว่าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่แบบนี้ใช้ใบหน้าด้วยซ้ำ

วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปสอบถามความจริงเลยครับ
ไปพูดคุยกับนายพานุวัฒน์จิระมงคลการผู้เสียหายผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊ก
นี่ฮะ เขายังบาดเจ็บอยู่เลย มีอาชีพเป็นพ่อค้าขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเกมออนไลน์นะฮะ
โดยเขาเล่าถึงนาทีที่รู้ตัวว่าเงินในบัญชีถูกโอนออกไปและเชื่อว่าเงินที่ถูกโอนออกไปนั้นเป็นเพราะเพื่อนที่ชื่อนายภัทรพล ต้องเคยแอบเห็นรหัสเข้าระบบโอนเงินของเขาอย่างแน่นอน
เขาใช้แบบกรอกรหัสเพราะตลอดระยะเวลาที่คบกันเป็นเพื่อนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานถึงเจ็ดปี ยอมรับว่ามีความสนิทสนมกันพอสมควรอืม
คือคนเราจะรู้ว่าเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับคือมันไม่ตรงแล้วมันไม่ตรงมากเลย
ก็คือโอเคก็ยังยังไม่ครบ
ก็เลยไปเช็คดูว่ายอดโอนที่มันหายไปเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่
เช็คดูเป็นเงินห้าหมื่นนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่ามันจะระบุว่าเราโอนไปที่ชื่อของบัญชีใคร

มันก็บอกว่าใช่บอกว่าโอนโอนคืนมาโอนคืนมา
มันก็บอกว่าไม่มีน่าจะติดพนัน

แต่เขาเอามีดแทงผมไปรอบนึงแล้วก็คือแทงแบบแทงอย่างนี้
ทำให้พี่รู้สึกว่า เอ่อมั่นใจ
มันเป็นช่วงเวลาที่ผมหลับหนึ่งนะครับ

เขาอาจจะแบบว่าแอบเห็นแอบดู
เพราะว่าผมเป็นคนที่โอนเงินค่อนข้างบ่อย

ก็อาจจะเป็นไปได้ในส่วนหนึ่งนะครับ
ประมาณนี้ แล้วตอนที่พี่ตื่นมาโทรศัพท์วางอยู่ที่เดิมไหม โทรศัพท์น่าจะอยู่ในมือผมนี่แหละครับ อืม คือบางที
มันก็เป็นไปได้เวลาที่เราใช้โทรศัพท์ใช่ไหมกดรหัส
สามตัวสี่ตัวอะไรก็แล้วแต่บางทีคนที่อยู่ใกล้ใกล้ก็แบบชำเรืองเห็น

ตามคำบอกเล่าของนายพนุวัฒน์นะฮะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงบ่ายยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์แบบนี้
ขณะที่นายพนุวัฒน์ผู้บาดเจ็บตื่นขึ้นมาเขาได้ทำการเช็คยอดเงินในบัญชี
แล้วรู้ว่ายอดเงินในบัญชีเดิมเนี่ย มียอดเงินห้าหมื่นบาท
โอนออกจากโทรศัพท์มือถือไปเข้าบัญชีของนายพัทรพลเพื่อนของเขา
นายพนุวัฒน์จึงลุกขึ้นมาถามนายพัทรพล เพื่อนที่กำลังนั่งเล่นเกมอยู่
ว่าเอาเงินไปใช่ไหมโอนคืนมาเลยแต่นายพัทรพลตอบกลับว่า
ใช่แต่ไม่มีคืนให้ อ้างว่าติดพนันก็เลยมีปากเสียงแล้วชกต่อยกันเนี่ยนะฮะ
จากนั้นนายพัทรพลได้ไปคว้ามีดทำครัวที่อยู่ในห้องแทงเข้าที่กลางท้องของเขาหนึ่งแผล
นี่ครับ ก่อนที่นายพัทรพลจะแทงซ้ำอีก แต่ว่าครั้งนี้นายพนุวัฒน์
เอามือกันเอาไว้ทันแล้วก็พูดว่าให้หยุด อยากเอาอะไรก็เอาไปอ่าก็ต้องหาทางเอาตัวรอดก่อน ใช่ค่ะ
นายพนุวัฒน์ผู้บาดเจ็บเล่าต่อว่าหลังจากถูกแทงเข้าอย่างจังนะ
ตอนนั้นเขายังเกรงว่าจะถูกนายพัทรพลแทงถึงแก่ชีวิตอะนะแต่ว่าหลังจากนั้น
นายพัทรพลก็พยายามเข้ามาขอโทษ แล้วก็เป็นคนนั่งรถไปส่งเขาที่โรงพยาบาลด้วย
ตอนนั้นพยาบาลก็ถามเขาว่าไปโดนอะไรมาซึ่งเขาก็บอกพยาบาลไปว่า
ถูกเพื่อนคนที่มาด้วยกันนี่แหละแทง แต่พอหลังจากเขาถูกนำตัวเข้าไปรักษาบาดแผลที่บาดเจ็บ
นายพัทรพล เพื่อนของเขาก็หายตัวไป แล้วเขาก็มารู้จากพ่อของเขา
ที่กำลังไปขอดูกล้องวงจรปิดที่คอนโดพอดีก็ถึงรู้ว่า นายพัทรพลได้กลับมาที่ห้องที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากพาที่เขาไปส่งโรงพยาบาล ย้อนมาเอาโทรศัพท์มือถือของเขา
แล้วโอนเงินอีกห้าหมื่นบาทเข้าบัญชีตัวเองคือครั้งแรกเนี่ยโอนไปแล้วห้าหมื่น
พาเขาไปส่งโรงพยาบาลกลับมาเอาโทรศัพท์ของเขาที่ห้องโอนออกไปอีกห้าหมื่นบาท
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของเขาหลบหนีไปด้วย

เขาก็ยังไม่ให้ผมใช้โทรศัพท์เขาก็เหมือนกับทำท่าจะจะทำร้ายผมผมเพิ่มผมก็
ว่าเฮ้ยกูขอโทษเพื่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ใช่ครับ ก็ผมก็ ลงมาจากคอนโดแล้วก็ขึ้นรถผมเป็นคนขับรถ ขับรถไปโรงพยาบาล เขา เขาเดิน เขาก็นั่งไปเป็นเพื่อน
เขาก็ขึ้นรถมาด้วยสำหรับผมกับเพื่อนตอนนี้ก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อาฆาตไม่ได้เครียดแค้นนะครับ
ก็คือให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎหมายดีกว่า คือให้เขามามอบตัวให้มาอะไรสู้คดีกันตามปกติ
ส่วนจะถามว่าคบต่อไม่ครบหรือไม่หรือหรือไม่คบต่อนี่ก็คือก็คงจะต้องห่างกันไปแล้วครับเพราะว่า
เพราะว่ามันทำถึงขนาดนี้ก็คงไม่มีใครมาแบบ มาสนิทสนมอะไรเหมือนเดิม

ก็โดนเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะฮะ
แล้วก็คือเขาก็บอกว่าใครจะคบก็คบต่อเขาก็ไม่เอาด้วยคนแล้ว
โดนขนาดนี้ขณะนี้นายพนุวัฒน์ผู้บาดเจ็บบอกว่า
เขาไม่สามารถเช็คการโอนเงินเข้าออกจากบัญชีอะไรตัวเองได้อีกแล้ว
เนื่องจากนายพัทรพลผู้ก่อเหตุที่เอาโทรศัพท์มือถือของเขาไปเนี่ย
ทำการปิดทุกช่องทางออนไลน์ของเขาทุกอย่างเลย
เพื่อนกับครอบครัวตอนนี้ก็คือช่วยกันไปอายัดเงินทุกบัญชีธนาคาร
ทางครอบครัวก็ไปแจ้งความไว้ที่สพดอนหัวล่อ

แล้วก็ขอภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดที่เกิดเหตุ
เอกสารการโอนเงินต่างไปมอบให้กับตำรวจเพิ่มเติมแล้ว
ส่วนอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วแพทย์ได้ผ่าตัดด่วนตอนนั้นเพื่อช่วยเหลือ
เนื่องจากแผลที่ถูกแทงนั้นลึกเข้าไปถึงชั้นเยื่อบุไขมันแต่โชคดีที่ไม่โดนอวัยวะสำคัญ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังเจ้าของคดีนะครับร้อยตำรวจเอกอิทธิกรสายกระโทกร้อยเวรเจ้าของคดี
และสืบทราบว่าชายคนก่อเหตุนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเมืองสมุทรปราการ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาสามารถบันทึกภาพ

เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับในวันพรุ่งนี้